ตามกันต่อนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่กรณี
มีน้องสาวคนหนึ่งไปแจ้งความกับตำรวจ
หายไปหนึ่งสัปดาห์แล้วแจ้งความคนหาย
ตำรวจก็ออกตามหาค่ะสุดท้ายไปเจอพี่สาวเนี่ย
ถูกฆ่านะคะสภาพศพคือเหมือนมีแผลถูกยิง

แล้วปรากฏว่าศพเนี่ยถูกฝังอยู่ในหลุมภายในบ้านเนี่ยค่ะ คือพอตำรวจเขาสืบสวน
สอบสวนกันมาเขาบอกว่าเอ๊ะอยู่เนี่ยเจ้าของบ้านสามี มีการสั่งเหมือนกองทรายอะให้รถบรรทุกขนทรายเข้ามาทั้งๆที่บ้านไม่ได้มีการก่อสร้าง แล้วมันก็เหมือนมีเป็นกองทรายปูดๆอยู่แปลกๆเขาก็เลยลองขุดดู ก็ปรากฏว่าเจอค่ะ เป็นศพของพี่สาว ซึ่งก็คือ สภาพเนี่ยคือถูกฆาตกรรม
แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสองสัปดาห์แล้ว

ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่า
สามีของผู้ตายเนี่ยนะคะนายนบโสพลวสุวัยสามสิบหกปีเนี่ย
เขาไปแจ้งความที่สอนอทุ่งครูเอาไว้ว่า
ภรรยาหายออกจากบ้านไปตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์
เจ้าหน้าที่ก็ติดต่อเพื่อขอให้เขามาให้ข้อมูลด้านคดี
นายนบตอนแรกก็เข้ามานัดแรกเข้ามาพูดคุย
แต่ตำรวจรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมให้การดูมีพิรุธยังไงไม่รู้

แล้วก็เดี๋ยวนัดไปคุยกันที่บ้านเลย

ไม่มาตามนัดตามตัวไม่ได้ติดต่อไม่ได้
ญาติญาติเองก็เริ่มเอกใจแล้วไปดูที่บ้าน
ก็อย่างที่บอกว่าทำไมอยู่มีกองทรายมาเทอยู่ข้างบ้าน
เพราะว่าไม่ได้มีการก่อสร้างอะไรเลย

ลองขุดดูค่ะยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี่แหละช่วยกันขุดดิน
ก็เจอศพของพี่สาวที่ไปแจ้งความไว้ก็คือนางอิสดา
อุตสาเพียรวัยสามสิบห้าปีถูกฝังเอาไว้
ส่วนสามีตอนนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้นะคะตามตัวไม่ได้เลย

ผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดบอกว่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
ขอสารอนุมัติหมายจับนายนบคนนี้แล้ว
เพราะว่ามีพยาหลักฐานที่ทำให้เชื่อได้ว่า
นายนบน่าจะเป็นคนลงมือฆาตกรรมภรรยาของตัวเอง
ประกอบกับการสอบปากคำพยานแวดล้อมก็พบว่า
ผู้ต้องหากับภรรยาเนี่ยทะเลาะกันเป็นประจำค่ะ
ยิ่งช่วงสามปีที่ผ่านมาทะเลาะกันบ่อยมาก
ต้องบอกก่อนว่าสองคนนี้เคยเลิกกันครั้งหนึ่งแล้ว
เลิกกันไปแล้วกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่
แต่กลับมาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ทะเลาะกันทุกวันเลยนะคะ

สำหรับปมเหตุฆาตกรรมเจ้าหน้าที่บอกว่า
อาจจะมาจากเรื่องทะเลาะวิวาสระหว่างสามีภรรยานี่แหละ
มันก็เป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องภายในนะคะ
ก็ยังไม่ทราบถึงพฤติการในการเกาะเหตุ

เอาศพมาฝังอำพรางไว้ที่บ้านก็ได้

เร่งติดตามตัวนายนบสามีนี่แหละค่ะ
ทีนี้พอตรวจสอบประวัติของทั้งคู่
ทั้งนายนบแล้วก็นางอิสดาผู้ตาย
ปรากฏว่าทั้งสองคนมีประวัติการรักษาอาการป่วยทางจิตเวชนะคะ
เขาบอกว่าอาจจะเป็นซึมเศร้าหรืออาจจะเป็นผู้ป่วยจิตเวท

ก็ต้องรอการยืนยันจากญาติหรือว่าทางโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งด้วย

มีเบาะแสบอกว่าน่าจะหลบหนีไปกบดานอยู่จังหวัดหนึ่งแถบภาคตะวันออก อืม